คุณผู้ชมคะมาดูที่สวนนงนุชพัทยากันหน่อยค่ะ
ก่อนหน้านี้เราเล่าข่าวไปที่มีช้างมาเล่นน้ำนะคะ
แต่ว่าคราวนี้พาไปดูการจัดสวนดอกไม้กันหน่อย
เพราะว่าสวนนงนุษย์ได้รับรางวัลในระดับนานาชาติไปแล้ว

เขาไปร่วมขบวนบุพชาติเป็นขบวนพาเรทดอกไม้ที่เนเทอร์แลนด์

ผลงานการจัดสวนไม้ดอกไม้ประดับที่งดงามตระการตา
ของสวนนงนุษย์พัทยาที่เคยได้รับรางวัลระดับโลก
เหรียญทอง หก ปีซ้อนในงาน Chelsea Flower Show สองพันสิบหก
ปีนี้จึงนำผลงานการจัดขบวนรถบุพชาติ
ตกแต่งเป็นศีรษะฮนุมานพญาลิง
สัญลักษณ์ของปีนักศัตริย์ปีวอก
พร้อมด้วยช้างที่เป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทย
เข้าร่วมประกวดขบวนพาเหรดเบเลมคอโชเบเลนสเต็ก สองพันสิบเก้า
เทศกาลดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์
ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ เมษายน
ที่ประเทศเนเทอร์แลนด์เป็นครั้งแรก
สวนนงนุชต้องการนำศิลปะวัฒนธรรมไทยไปเผยแพร่ในเวทีระดับโลก
โดยได้รับการสนับสนุนจากเมืองพัทยาและธนาคารกรุงไทย
แล้วไม้ดอกเนี่ยจริงผมก็ต้องพึ่งของเขานะครับ
เขาบอกว่าการที่จัดโปรดเนี่ยไม่ใช่ที่ว่าเราจะจัดตามใจเราไม่ได้
เพราะว่ามันมีกฎหมายข้อบังคับนะครับ
อย่างที่ในรูปที่ท่านเห็นเนี่ยผมไปบอกไอ้โครงเหล็กมันสูงมันจะบัง
พระสมยาลักษณ์มากเกินไป

งั้นบอกงั้นป้ายเราลดลงได้ไหมนะฮะก็แก้ไขเอาแบบนั้น
นอกจากนี้ยังนำเสนอแฟชั่นผ่านชุดไทยประจำชาติ
อย่างชุดไทยศิวาลัยและชุดไทยจักรพรรดิ
สะท้อนความอ่อนหวานของกุลสตรีไทย